คนขับมาก็บีบบีบก็งงว่าทำผิดอะไร
บีบไม่พอชี้มาที่รถ
บีบปุ๊บชี้มาเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่า

คือคนเขาเห็นมันมีงู

งูเหลือมประมาณสักสามเมตรได้อะ

พยายามที่จะบอกว่ารถคุณมีงูนะ

มันพันอยู่ตรงห้องเครื่องแบบนี้ฮะ
จอดเสร็จปุ๊บต้องเรียกกู้ภัยมาเขา

เอาออกมาแบบนี้นะฮะนายวิโรธสรหงษ์เป็นเจ้าของรถบอกว่ากำลังเดินทางกลับไปที่ปฐุม
นี่ระหว่างทางเนี่ยรถหลายคันบีดแตร่ใส่ก็สงสัยว่าเฮ้ยเราขับช้าหรือเปล่าอะ
ทำไมต้องบีบแตร่ไล่เราขนาดนั้นนี่เราขับขวางทางใครหรือเปล่า
จะหาเรื่องหรือเปล่า จะหาเรื่องก็เลยขับเรื่อยแบบตั้งสติขับไปเรื่อย
ช้าหน่อยกระทั่งไปเจอรถตู้คันหนึ่งบีดแตร่ใส่แล้วคนบนรถตู้เนี่ยเปิดกระจก
แล้วชี้มาที่รถเขาก็เลยตัดสินใจจอดดีกว่า
มันคงไม่ปกติแล้วนะฮะก็เลยเดินวนดูรอบรถโอ้โห
ตอนแรกเนี่ยเดินรอบไม่เห็นอะไรเขาเลยก้มดูใต้ท้องรถ
มันมีหัวงูโผล่ออกมาพอดี มันมีหัวงูพอดีก็เลยรู้ว่าอ๋อ
ที่คนบีบแตร่ไล่เนี่ยไม่ได้ทำผิดแต่เขาเห็นงู
ก็เลยบีบแตรเพื่อจะบอกสุดท้ายก็จอดแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยไปช่วยจับออกมาได้นะครับ
เกือบลืมบอกเรื่องสำคัญคุณผู้ชมคงอยากรู้ว่า

ทะเบียนกรุงเทพมหานคร เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
บอกเฉย บอกเฉยๆเป็นข้อเท็จจริงของรถ เออเป็น
เป็นรถที่ประสบเหตุนะฮะอ้าวคราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูกองยางรถยนต์
มันอยู่ที่บ้านหลังนี้นะฮะชื่อหมู่บ้านอาจจะอ่านยากนิดนึง
กาเป้กอต่อนอกอยู่ที่อำเภอเบตงที่ยาลา นะครับ
ลูกสาวเจ้าของบ้านวิ่งหน้าตื่นเลยไปหาพ่อ
พ่อเนี่ยเห็นงูเลื้อยเข้าไปขณะกำลังเล่นอยู่หน้าบ้าน
คือตัวเธอก็ไม่กล้าจับนะฮะก็เห็นว่างูแอบนี่
มันอยู่ในกองยางกองล้อแม็กซ์แบบนี้ฮะ
ก็เลยให้พ่อเข้าไปดูตอนแรกก็ไม่เจอ
ก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยก็ไปเจองูจับออกมา
ไปดูนาทีที่เขาจับงูกันหน่อยนะ น้องอย่าบังพี่น้องอย่าบังพี่น้องอย่าบังพี่
น้องน้องอย่าบังพี่ดิ อ่า เดี๋ยวนะกำลังจับได้ตัวใหญ่ เอาเหล็กออกก่อน ก็คือเหล็กอะ
มากเลยครับงูจงอางที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เราสามารถจับ
งูจงอางได้ครับ ในพื้นที่ ป่วยตัวผู้ตัวเมียป่วยอยู่ข้างนอกได้ไหม
เฮ้ยเราข้างนอกได้ไหม มันอันตราย เด็กเยอะ ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยเดี๋ยวพูดนะ ไม่อันนี้เดี๋ยววัดวัดเดียวแล้วพอ เด็กเยอะมาก ไม่วัดเดียวพอก่อนแล้วเดี๋ยว

แต่อันนี้ความน่ากลัวของเขาคือเขามีพิษ
และตัวเกือบเท่างูเหลือมแล้วอะตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อันนี้สี่เมตรนะสี่เมตรกว่าด้วย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกอะค่ะ
สี่เมตรกว่าด้วยเป็นจงอางขนาดใหญ่นะฮะ
ส่วนคนจับงูเป็นกู้ภัยผู้หญิงที่ไปจับร่วมกัน
มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ไปจับแล้วก็มีคนไปมุงดูกันเยอะมาก
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระวังเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดเนี่ย
ไล่ฉกชาวบ้านได้ แน่นอนเมื่อกี้เราบอกอะไร ใช่ค่ะ
ทะเบียนรถใช่ไหมคุณผู้ชมต้องถามว่าบ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่ของบ้านหลังนี้ที่งูจงอางเข้าไป
ข้างผมสองคนเนี่ยกำลังนั่งขนลุกอยู่
งูจงอางใหญ่เหลือเกินอ้าวคุณผู้ชมระวังด้วยขับรถถ้าคนบีดแร่ใส่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำผิดจอดดีไหม
งูโผล่มาในบ้านข้างป่าต้องระวังเดี๋ยวงูมันเข้าบ้าน
งูจงอางเนี่ยชาวปากใต้เชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่นะคะ
เขาเคารพบูชานะถ้าเกิดเจอเนี่ยอย่าไปทุบอย่าไปตีมันให้ตาย
เรียกกู้ภัยมาจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

และยิ่งตัวใหญ่แบบนี้นะเขายิ่งมีความเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่